ติดตามเรื่องนี้จากเหตุไฟไหม้บ้านหรู

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
และเหตุการณ์นี้ทำให้นางสาวสุภานีสินอนันตระกูล
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นแฟนสาวของนายพงเพชร
สินสุวรรณหรือว่าบอลอดีตนักร้องนำวงบางแก้ว
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำ ค่ะ
ถ้าดูเผินตอนแรกก็คิดว่าเป็นเหตุไฟไหม้
และทำให้มีคนสำลักควันจนเสียชีวิต
ไม่เชื่อว่าลูกจะเสียชีวิตจากการสำลักควัน
เพราะว่าไปดูศพศพมีรอยช้ำมีรอยฟกช้ำ เจ็ดถึงแปด จุดตามร่างกาย
ก็เลยให้มีการคลี่คลายคดีนี้นะครับ
และท้ายที่สุดนั้นนายอาชียะเรืองรัตนกุล
ก็กระโดดเข้ามาในการที่จะรับเป็นผู้พิสูจน์
และคลี่คลายความจริงสำหรับคดีนี้
โดยเข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่แรกเลยนะ
ได้พูดคุยกับครอบครัวของเบนส์หรือนางสาวสุภานีสินอนันตระกูล
โดยเฉพาะคุณพ่อที่คุณพ่อไม่เชื่อว่าลูกสาวจะเสียชีวิตจากการสำลักควัน
เพราะคุณพ่อให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางบอลชอบทำร้ายเบนส์ถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ระหว่างที่เบนส์ไปอยู่กับครอบครัวของนายบอลด้วยนะครับ
ก็มีการเรียกสอบปากคำนายบอลมาแล้ว
แล้วก็มีการเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ทางด้านนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
พร้อมด้วยนายบัญญัติสินอนันตระกูลซึ่งเป็นพ่อของเบนส์
ได้เดินทางไปที่สพคูคศเพื่อให้เร่งรัดคดี
พร้อมขอให้ตำรวจภูทรภาคหนึ่งตั้งคณะทำงาน
เพื่อเร่งรัดติดตามคดีนะครับ
พ่อของเบนส์บอกว่าก่อนที่ลูกสาวจะเสียชีวิตหนึ่งเดือนนั้น
กลับมาหาด้วยความโศกเศร้าซึ่งก็ถามลูกสาวว่าเป็นอะไร
ลูกสาวก็บอกว่าทะเลาะกับบอลมา
พ่อก็พยายามห้ามลูกสาวว่าอย่ากลับไปที่บ้านของบอลอีกเลย
แล้วก็ยังพูดถึงประเด็นที่มีการพูดกันว่า

บอกว่าไม่ได้เป็นการล็อกประตูขังลูกสาว
ฟังคำชี้แจงของพ่อเบนส์หน่อยครับ

ผมจะหลับจะนอนแล้วเนี่ยผมก็ต้องเอาแม่กุญแจไปล็อกรั้วบ้าน
เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
บอกว่าชมรมจะให้นำศพน้องเบนส์เคสนักร้องบางแก้ว

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
หลังพบหลักฐานพิรุษที่มั่นใจว่ามีสิ่งผิดปกติในคดีนี้
โปรดติดตามคดีนี้ต่อไป
เมื่อวานก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนเหมือนกัน
ประเด็นนี้ที่น่าสนใจก็คือ
น้องเบนส์เสียชีวิตก่อนไฟไหม้

หรือเป็นการเสียชีวิตจากการสูดควันพิษเข้าไปขณะไฟไหม้
ซึ่งตัวผมเองหมายถึงนายอาชียะนะ
แล้วก็พ่อของน้องเบนส์ต้องการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าใครทำให้น้องเบ้นเสียชีวิตนะครับ
ฟังเสียงนายอาชียะนะครับ วันจันทร์เนี่ยนะครับ ผมก็จะร้องท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ขอให้ตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ เหมือนกับที่บางปะอิน นะครับก็คือเป็นรูปของคณะทำงาน เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าตกลงเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือว่าเป็นการ
ซึ่งในเวลาต่อมานะครับนายบัญญัติพ่อของเบนส์
ได้นำร่างของลูกสาวไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
บัญญัติบอกว่าสถาบันนิติเวชวิทยา
ความเชื่อมั่นได้ว่าจะได้รับความเป็นธรรม
หากผลออกมาอย่างไรก็จะรับฟังอย่างนั้น
โดยหากผลออกมาตรงกับผลที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็จะปรึกษาหาบรือกับนายอาชียะถึงแนวทางต่อไป
โดยเชื่อว่าสาเหตุไฟไหม้ของบ้านบ่อนบางแก้ว
เป็นการทำให้ลูกสาวเสียชีวิต
ผู้สื่อข่าวถามว่าเชื่อว่ามีคนจงใจทำให้เกิดเพลิงไหม้
หรือวางเพลิงเพื่อฆ่าลูกสาวหรือเปล่า
นายบัญญัตินะครับตอบว่าการเกิดไฟไหม้
เป็นการทำให้ลูกสาวเสียชีวิตก็ได้
คือคุณพ่อก็ยังตอบคลุมเคลืออยู่แบบนี้อยู่
เพราะว่ายังไงก็ตามต้องรอผลจากการ ชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
ขณะให้สัมภาษณ์นายบัญญัติมีสีหน้าเหนื่อยล้า
ยังเห็นได้ชัดนะครับเพราะเมื่อวานทำธุระมากมายเลย
แล้วก็บอกว่าจะไม่ขอให้สัมภาษณ์รายละเอียดเยอะ
เนื่องจากเหนื่อยแล้วและเกรงว่าจะกระทบกับรูปคดี
อีกทั้งเห็นว่าคดีนี้นะครับก็ยังไม่ชัดเจน
และเจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน
และเมื่อวานในช่วงเย็นเนี่ยนะครับ
ว่าก็วันนี้คือเมื่อวานได้นำศพน้องเบ้นไปผ่าพิสูจน์
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชขออภัย
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว
วันจันนี้จะไปกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ค่ะทีนี้เรื่องเนี่ยเอาจริงนะ
ที่คุณพ่อของคุณเบนส์ให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่ง
กับทางด้านคุณบอลบางแก้วให้สัมภาษณ์กับรายการรายการ
เมื่อวานคุณบอลออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งแล้วก็ปฏิเสธเสียงแข็ง

บอกเลยบอกว่าผมขอผมท้าเลย
ให้ผมตายโหงก็ได้ถ้าผมเคยทำร้ายน้องจริง
ที่ผ่านมาผมไม่เคยทำร้ายน้องเลยแม้แต่ครั้งเดียว
มีแค่ครั้งหนึ่งที่ตอนนั้นเหมือนกับดึงแขนน้อง
เขาบอกว่าแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวจริง
แล้วก็คุณบอลก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างนะคะ
ทั้งเรื่องของการที่ถูกขังอยู่ในบ้าน

มีอะไรก็เหมือนกับให้กำลังใจคุณบอลตลอด
ในการคบหากับน้องแต่ทำไมคุณพ่อออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
บอกว่าไม่อยากให้คบกันกับน้อง นะครับเมื่อวานนอกจากออกรายการแล้วนะครับในช่วงค่ำประมาณสามทุ่ม บอลบางแก้วพร้อมกับน้องสาว
คนและครอบครัวก็เดินทางเข้าพบตำรวจสภ.คูคตเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานอยู่นะตอนนี้ ฐานะพยานนะครับเป็นพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุขณะไฟไหม้บ้านของเขาโดยทางพนักงานสอบสวนได้ทำการแยกสอบปากคำ น้องสาวทั้งสองกับนายบอล อืม ค่ะ
โดยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
ด้านภูมิกับสพคูคศเปิดเผยว่าได้สอบสวนบอล
ในฐานะพยานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
เพราะยังไม่มีผลสรุปเกี่ยวกับเรื่องของคดี
ต้องรอผลผ่าพิสูจน์ศพของน้องเบนส์
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจซะก่อน
และผลการตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านที่ถูกไฟไหม้
จากศูนย์พิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถึงจะต้องรวบรวมมามาดูซิว่า
เหตุการณ์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร
และความจริงจะปรากฏในรูปไหนกันแน่นะครับ